เรื่องราวความสนุกสนานในงานการแข่งขันกีฬากันบ้างดีกว่า มาอีกแล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของการแข่งขันอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดพยาวเป็นการแข่งขันกีฬาของผู้สูงอายุ
แต่ว่าไม่ได้มีแต่ผู้สูงอายุนะเด็กเขาก็มาแข่งฮะ
นี่เลยกริ้งปั่นจักรยานไปแข่งขันกันนะฮะ
ที่โรงเรียนผู้สูงอายุวัดศรีปันตันตำบลคือเวียง
อำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพยาว
ไปกันที่นี่นะครับเขาจัดงานกีฬาสีโรงเรียนขึ้น
นี่แหละเป็นการสร้างคุณภาพชีวิต
ได้แสดงออกได้แสดงความสามารถและได้มาออกกำลังกาย
นี่ลูกเสือลูกเสือตัวจริงนะไม่ได้ใช่ลูกเสือสำรอง
เด็กดีนั่งเชียร์กันสนุกมาก
แต่ละคนนี่โอ้โหเชียร์จนน้ำลายยืดเลย
รอนาน คือนี่เขาให้น้องหนูมาร่วมแข่งขันกันด้วย
มันมีหลายกีฬานะครับที่น้องเขาเล่นได้แข่งได้ก็คือเก็บของใส่ตะก้า
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ ตักน้ำใส่ขวด ตักกันทั้งวันแหละครับแบบนี้ฮะ
โอ้โหใช้ ช้อน เอา ช้อนเป็นช้อน กลางด้วยนะ ช้อนกลางตักน้ำกรอกในขวดอันนี้ คือการแข่งขัน ใช่ ใช่ อืมใช่
เป็นการฝึกความพยายามความอดทนและสมาธิ
เนี่ยช่วงของงานเปิดนะครับก็จะมีเหล่าบรรดาน้องมาถือป้ายเป็นดัมเมยงดัมเมเยอร์
ส่วนผู้สูงอายุก็อยู่ด้านหลังยืนคุยกันเอ้ยว่าไงพวกเราวันนี้เราเต็มที่นะ
เนี่ยครับก็มีช่วงของการเต้นรำแบบนี้ด้วย คือการแข่งขันของผู้สูงอายุ
เขาก็ต้องยกระดับขึ้นมาอีกแบบหนึ่งอยากให้ดูเหลือเกิน
เป็นการแข่งขันที่ต้องใช้สายตาและเอว

ง่ายนะคุณชนะยังทำไม่ได้เลยนะ
ใช่ผมแกว่งตีทั้งวันยังไม่โดนเลยฮะ

นี่บางคนเดินมาแบบชิวเก็บโฮอินวันสบาย

บางคนตีหนักเกินไป โอ้โห
เขือหักคาที่เลยทีเดียว
แม่เห็นแล้วก็นะลองดูลองดูใครที่ไม่เคยลองเล่นก็ไปลองดู
คุณจะได้รู้ว่ามันความยากลำบากมันมีจริง

เท่านั้นไม่พอยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก

โอ้โห ไป
นี่วัดพละกำลังชายชาตรี

เหล่าบรรดานักเตะแข้งทองทั้งหลาย

กันจนปี๊บหักปี๊บเบี้ยวกันเลย

ไม่รู้ตอนเตะนึกถึงหน้าใครนะฮะ

ท่านนี้ดูทั้งโด่งทั้งไกลทั้งแรงเลยนะท่านนี้น่ะ
เขาบอกว่าเพิ่งมีปัญหากับคนที่บ้านมา

ดูเป็นความสนุกสนานเป็นบรรยากาศของการแข่งขัน
เน้นเรื่องของความสามัคคีเน้นเรื่องของการออกกำลังกาย
คือออกกำลังกายวันละนิดจิตก็จะแจ่มใสแล้วสำหรับผู้สูงอายุ
นะครับแล้วยิ่งได้เห็นว่าเขามีรอยยิ้มมีความสนุก
ได้พูดคุยเฮฮากันแล้วก็
เตะหนักเตะหน่วงผมก็ไปถามเขา มีเคล็ดลับอะไรล่ะครับคุณไกรสอนทำไมเตะบอลหนักเตะบอลดีจังเลย เคล็ดลับว่าเป็นอะไร
บอลเขาจะนึกถึงภรรยาเขาตลอด เพราะว่าภรรยาเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจที่ดีทำให้เขามีกำลังใจอยากจะเตะบอล แต่ตอนนี้ภรรยาเขา
คิดถึงคุณนะ เขาอยากจะลงเตะบ้าง

แต่คุณน่ะ จบ เอาอย่างนี้